ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะเรื่องของการไปกินอาหารที่ร้านอาหารนะคะแล้วก็ไปเจอสิ่งแปลกปลอมในอาหารเนี่ยทางเจ้าของร้านควรจะรับผิดชอบยังไง ครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะคะที่
มันคือเศษแก้วค่ะบาดปากจนถึงขั้นที่ว่าเอาทิชชูมาซับแล้วเลือดออก

อยู่ในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีธุยาเธอเล่าว่าสิบหกกันยายนประมาณสามทุ่ม
กับแฟนนุ่มไปนั่งกินเป็นร้านข้าวต้มนะคะร้านหนึ่ง
อยู่ในตลาดแกรนตำบลธนูอำเภออุทัย
แล้วก็สั่งข้าวมาคนละจาน

กินข้าวหมดสั่งข้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งจาน

รู้สึกเหมือนเคี้ยวเศษอะไรอยู่ในปาก
เหมือนมีอะไรบาดปากนะคะ

มันคือเศษแก้วอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ

ปนอยู่ในคณะหมูกรอบ
เธอก็ถามแฟนหนุ่มของเธอว่าเป็นยังไงบ้าง

ในปากที่บริเวณเพดานปากอะค่ะ

เธอก็เลยเรียกเก็บตังค์คิดเงิน

แต่เธอไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นแค่พนักงาน
เธอก็เลยบอกผู้หญิงคนนี้ไปว่าเนี่ย
มันมีเศษแก้วปะปนมาในอาหารนะ
แล้วกินไปแล้วด้วยบาดปากเลือดออกนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่าเป็นอะไรมากไหมล่ะ
แฟนนุ่มของเธอก็บอกว่าก็เนี่ยก็บาดปากเนี่ยข้างในปากเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่คิดเงินก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้
ค่าอาหารทั้งหมดอะสองร้อยหกสิบบาท
ลดให้หกสิบบาทเพราะมีเศษแก้วอยู่ในอาหาร
ลดให้หกสิบ อืม ลดให้หกสิบ
ทีนี้ค่ะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับผู้เสียหายในลักษณะที่ว่า
สงสัยพนักงานในร้านคงจะเอาผักกับฟองน้ำล้างแก้วมาปนกันค่ะเอาผักกับฟองน้ำล้างแก้วมาปนกัน
ก็เลยมีเศษแก้วมันแตกแล้วก็มันหลุดติดอยู่ในผัก

ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายนะแต่ติดตรงที่ว่า
กว่าไหมไม่รับผิดชอบอะไรเลยลดให้เราแค่คือหกสิบบาท
แค่ค่าคณะหมูกรอบเราแค่นั้น ก็ไม่ได้มีการขอโทษหรือว่าอะไร
พูดคำเดียวมีคือมีเด็กน้อยคนนึงเด็กน้อยคนนึงที่เป็นเด็กนักศึกษาที่เขียนบิน
พี่หนูขอโทษนะเดี๋ยวจะเอาไปให้เท่าแก่รู้แค่นั้น
แต่คนที่มาเก็บตังค์หนูเนี่ยไม่ได้มีคำพูดขอโทษออกมา
แค่บอกว่าสงสัยพี่ให้เด็กเอาที่ล้างแก้วมาล้างผักแค่นั้นอะ
นี่ค่ะก็แค่ไม่คิดเงินจานคณะหมูกรอบหกสิบบาทแค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้ขอโทษด้วยบอกแค่ว่าสงสัยเอาฟองน้ำล้างแก้วไปปนกับผักแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเราตามไปคุยกับเจ้าของร้านเลยนะคะ
นายนโรงลีโชธอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านข้าวต้มลุงหนวด
ก็คือร้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาก็ยอมอนุญาตให้บอกชื่อร้าน
แล้วก็ให้คุยกับเขานะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกเขาก็ยอมรับผิดค่ะ
ฝากขอโทษลูกค้าด้วยนะคะวันเกิดเหตุไม่ได้ไปดูแล
เพราะว่ามัวแต่ผัดกับข้าวอยู่
มาอีกทีลูกค้าก็ขึ้นรถกลับไปแล้วเลยไม่ทันได้ออกมาขอโทษค่ะ
มันเป็นขวดจากเศษขวดโซดาที่ว่ามันแตกร่วงลงมานะครับมันแตกร่วงลงมาแล้วทีนี้เด็กฝึกงานของเราเนี่ยมันเป็นเด็กนักเรียนเด็กอาชีวะเพิ่งมาฝึกงานใหม่ เขาไม่รู้เขาก็เลยหยิบไอ้กระมังที่จะล้างผักเนี่ย เอามาใส่เศษขวดโซดาจากในตู้เย็นและเอาไป
วางให้คนล้างล้างผักเนี่ยเขาล้างคนล้างผักเนี่ยแล้วเขาไม่ได้คุยกัน คือทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมไม่ได้สั่งเด็กไว้อะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้ ขายมากกว่าสามสิบปีแล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เพิ่งเกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งแรกเลยในชีวิตเลย นะครับ
ก็ต้องฝากขอโทษคุณลูกค้าไปด้วย
นี่นะคะทางร้านก็เปิดเผยตัวตนเปิดเผยชื่อร้าน
ขอโทษบอกเปิดร้านมาสามสิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
พอดีวันนั้นเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานแล้วเขาก็ไม่รู้
คือทางผู้ที่เขาเจอเหตุนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ
เขาก็แค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์เท่านั้นเองนะครับ